สนับสนุนโดยทีโพ

สวัสดีครับ

มาถูกทางแล้วครับ

ต่างกันอย่างไรดีนะคะในทางการเมืองสิ่งที่เรารออยู่ของของเดือนนี้ก็คือความคืบหน้าเรื่องของการตั้งคณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์นะคะแล้วก็เมื่อวาระมาถึงก็จะมีการถกกันเรื่องร่างรัฐธรรมนูญนะคะวันนี้สองท่านคุยกันกับดิฉันนะคะท่านแรกในฐานะที่เป็นสสบัญชีรายชื่อของพลังประชารัฐนะคะแล้วก็จริงๆแล้วถ้าพูดถึงในแง่ของการศึกษารัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นโฆษก
พิจารณา ก่อนรับหลักการด้วยนะคะคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะคะส่วนอีกหนึ่งคนค่ะเคยโฟนอินกันนะคะในประเด็นตอนที่เกิดกระทบกระทั่งกันที่มอรามนะคะในฐานะตัวแทนเครือข่ายรามคำแหงเพื่อประชาธิปไตยนะคะกฤษณะไก่แก้วหรือว่าฟลอยค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดีค่ะ อ่าเรียนเชิญถูกคน ทั้งเรื่องรัฐธรรมนูญแล้วก็เป็นคนของพรรคใหญ่ด้วยค่ะงั้นให้คุณชัยวุฒิเปิดก่อนเลยค่ะว่าคิดว่าประเมินเองประเมินเองว่าเรื่องรัฐธรรมนูญถ้าจะคุยกันใน
ออกมาจะลดความร้อนแรงตามข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมได้บ้างไหมคะ การแก้รัฐธรรมนูญก็เป็นข้อเสนอหนึ่งซึ่งผู้เรียกร้อง ขอเรียกร้องมาใช่ไหมครับแล้วก็ ทางทางสภาก็ตอบรับเรื่องนี้ แล้วก็คิดว่าจะมีการลงมติกัน ภายในเดือนนี้แหละครับ ค่ะ อืม ค่ะ คือส่วนใหญ่แล้วถ้าถ้าที่ฉันขมวดข้อเรียกร้องของคุณมาถามเขาผิดคุณเสริมดิฉันนะคะคือส่วนใหญ่มันจะติดอยู่สองอันแต่ว่าส่วนหนึ่งก็คือจะ
วด้วยเรียนขอยังไม่ถามเรื่องกรณีส วแต่ว่าประเด็นที่จะติดอยู่ก็คือเรื่องของการแก้ทั้งฉบับซึ่งเขาเรียกร้องไม่เว้นหมวดหนึ่งหมวดสอง นะคะซึ่งถ้าวัดเสียงจากในสภาไม่น่าสำเร็จเรียนขออนุญาตรวบแบบนี้กับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของสสรหาคนมาร่างรัฐธรรมนูญทางฝั่งรัฐบาลที่เสนอไปคือหนึ่งร้อยห้าสิบเลือกตั้งอีกห้าสิบเนี่ยเครับครับ ครับ ออเรียนใช้คำง่ายๆคือแต่งตั้งมา อะอันนี้คิดว่ามันน่าจะออกทางไหนบ้างคะสองเรื่องนี้ คือหนึ่งผมว่ารับหลักการให้มีการตั้งสส

ผมคิดว่าการแก้รัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองก็ไม่น่าจะตอบโจทย์ของผู้ชุมนุมอยู่แล้วนะครับ จึงไม่มีความจำเป็นที่ต้องแก้เรื่องนี้ ส่วนเรื่องสสรว่าจะมีจำนวนกี่คนมาจากการเลือกตั้งกี่คนเนี่ยผมว่าอันนี้มันเป็นรายละเอียด ซึ่งอันนี้มันอยู่ที่การเขาเรียกแปรยตินะครับมีการปรับปรุงแก้ไขในชั้นที่
กรรมาธิการหลังจากรับหลักการก็ไปแปรยติคุยกันในรายละเอียดได้ยังมีเวลายังไม่ได้มีข้อสรุปในตอนนี้นะครับ ซึ่งมันมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนคะกับการที่ให้สองร้อยคนสสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดตามข้อเรียกร้องหรือยังต้องยืนยืนตามของรัฐบาลคือหนึ่งร้อยห้าสิบบวกห้าสิบ ก็ต้องไปคุยกันนะครับผมบอกนี่มันยังไม่มีข้อสรุป เพราะเดี๋ยวมาพอประชุมกรรมาธิการก็มาให้เหตุผลกันอะไรต่างๆผมว่ามันก็หาทางออกได้ อาจจะเลือกตั้งทั้งหมดก็ได้หรือว่าจะมีตัวแทน อืม อ่า

เป็นการเอ่ออันนี้แหละครับคือคือที่เราต้องมาพูดกันว่าทำไมเราต้องไปรูปสถาบันเพราะสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นข้ออ้างเพื่อที่จะยังอยู่ในอำนาจของรัฐบาลคสช.หรือเปล่านะครับเพราะทุกวันนี้นะครับเราพูดว่าปฏิรูปนะครับแต่ว่า คนคนที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็บอกว่านั่นล้มล้างอย่างเดียวเลยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ต้องต้องพูดกันให้ชัด พูดกันให้เคลียร์นะครับว่าปฏิรูปมันไม่ได้ไม่ได้เท่าไม่เท่ากับล้มล้างครับนะครับ
แล้วก็เรื่องเอ่อสสรใช่ไหมครับสสรผมคิดว่าจำเป็นต้องเลือกทั้งหมดนะครับเพราะอะไรเพราะว่า เวลาเราพูด พูดเนี่ยครับยังไงคือประชาชนเวลาเราบอกว่าเออเป็นเจ้าของอำนาจอธิปไตยใช่ไหมเพราะฉะนั้น ประชาชนก็มีสิทธิ์ที่จะเอ่อเลือกตัวแทนเข้าไปเพราะว่าเราคงไม่สามารถจับคนทั้งหมดเข้าไปอยู่ในสภาได้ครับ เรียนถามเพิ่มทางนี้นะคะเมื่อสักครู่นี้ที่สสชัยวุฒิบอก
นะคะเรื่องของการแก้หมวดหนึ่งหมวดสองเรียนเอาเรื่องจริงมาถามคุณนะ คือคุณไม่มีมือยกให้หรอกที่จะขอ ถูกไหมคะคือเรียนเข้าใจถูกใช่ไหมว่าคุณเองก็ประเมินว่ายังไงก็แพ้ถูกไหมแล้วทำไมคุณยังจะต้องพูดเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองอยู่อะ ครับ ใช่ครับ ครับ
คือผมผมคิดว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องถามประชาชนนะครับโอเคผมอาจจะคิดไปเองว่ามันจำเป็นต้องแก้ แล้วจะสะดวกใจไหมครับถ้าคิดว่าจะทำประชามติไปเลย
คืออาจจะอันนี้ยังไม่พูดถึงเรื่องแก้รัฐธรรมนูญนะครับ เราพูดแค่ว่าจะแก้ไม่แก้ก่อน เนี่ยครับจริงๆถ้าถ้าเวลาเพราะว่าเวลาอ้างเรื่องรัฐธรรมนูญหกสิบก็มักจะอ้างคำว่าประชามติผ่านประชามติมาแล้วเพราะฉะนั้น ลองปล่อยประชามติไหมครับให้ประชาชนเป็นคนเลือก อ่า
เหรอเอ้าก็ก็จริงจริงผมคิดว่ามันมันมันก็ควรจะเอ่อ
ถามคนที่เป็น คนที่บอกว่าเป็นใช้อำนาจอธิปไตยในประเทศนี้ครับ
อันนี้ขอกลับมาที่สสชัยวุฒิค่ะในในกรรมาธิการเนี่ยก่อนรับหลักการคุยกันเรื่องหมวดหนึ่งหมวดสองยังไงคะ
หรือว่ามันเบ็ดเสร็จอยู่แล้วเพราะว่ามือมือไม่พออยู่แล้วแหละ
ข้อเรียกร้องให้แก้ทุกหมวด ออกมาแบบไหนคะ
ก็อย่างที่ผมกล่าวก็คือทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลสวเนี่ย
มีความคิดไปในทางเดียวกันหมดก็คือดูจากร่างที่ยื่นนะครับ
ก็คือเป็นไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
ก็ด้วยเหตุผลทางเรื่องเนื้อหาสาระก็ไม่มีความจำเป็นต้องแก้อยู่แล้ว
กับในทางกฎหมายด้วยเพราะรัฐมนูลฉบับนี้
เราจะแก้เนี่ยมันก็ต้องดูดูมาตราสองห้าห้า
ซึ่งเขาก็กำหนดไว้แล้วว่าห้ามไปแก้ในสิ่งที่กระทบกับหมวดหนึ่งหมวดสอง
ทำนองนั้นนะฮะมันก็ทำให้เราก็ต้องเขียนออกมาในรูปนี้เพื่อ
เพื่อให้การดำเนินการแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปได้ไม่ไม่มีไม่มีผิดรัฐธรรมนูญอะ
พูดง่ายๆนะครับ แต่อะไรก็ดีครับส่วนหนึ่งที่ที่น้องนี่พูดก็เป็นประเด็นที่เราคุยกันฮะ
คือการทำประชามติก่อนที่จะมีการแก้รัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับเนี้ย
ก็ผ่านการทำประชามติมาก่อน วันนี้เราต้องการจะยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับนี้แล้วร่างขึ้นมาใหม่
เพราะฉะนั้นถ้าความชอบธรรมเนี่ยมันก็ควรจะกลับไปถามประชาชนก่อนว่าเขาอยากจะให้มีการยกเลิกรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบและแก้เขียนใหม่หรือไม่
นี่ก็มีมีคนพูดกันเยอะนะครับก็เป็นอีกทางออกหนึ่ง
แต่ผมก็ยังไม่สามารถให้ข้อสรุปได้ในเวลานี้นะครับมันก็ต้องให้เข้าสภาพิจารณาไปก่อน
ไม่มีเราจะถามว่าคือถ้าข้อเรียกร้องข้อสองเนี่ยค่ะ
เรื่องของการแก้ไขรัฐมนูลเนี่ยนะคะมันไม่ได้ออกมาว่ารวมหมวดหนึ่งหมวดสองไป
เพื่อให้สอสรเป็นคนคิดด้วยเนี่ยเท่ากับว่าบรรยากาศนอกสภา
ก็คือไม่เปลี่ยนแปลงเหรอ คือผมคิดว่าณวันนี้
ถ้าไปคุยกับกับม็อบเนี่ยคงคุยไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงแล้ว
กระบวนการรัฐสภาควรเป็นกระบวนการที่ใช้แก้ปัญหาเพราะสุดท้าย
ไม่ว่าเราจะลงถนนยังไงสุดท้ายกระบวนการต้องกลับไปที่รัฐสภาครับ
เพราะฉะนั้นรัฐสภาคือคำตอบในในตอนนี้นะครับแต่ว่า
ถ้าหากว่ายังเล่นเกมเดิมก็คือดึงเชงไปเรื่อยนะครับ
ยื้อเวลาอย่างนี้ผมว่ามันไม่เกิดประโยชน์ครับ
เพราะว่าอย่างตอนก่อนที่ร่างร่างของไอลอจะเข้าไปเนี่ย
มีการตั้งคณะกรรมการมาสามชุดแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยเหรอครับ
หรืออย่างสมัยก่อนก็มีกรรมการชุดอาจารย์คณิต
ผมผมก็อยากจะถามว่าผลของคณะกรรมการชุดนั้นมีการหยิบมาใช้จริงไหมครับ
ที่มีสองชุดคู่กันใช่ไหมคะอาจารย์อาจารย์คณิตนคร

แล้วผมก็จะถามว่ามันใช้ได้จริงไหมครับ
อ่าทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปชุดนั้นอันนั้นเป็นอีกเป็นประเด็น
ซึ่งคุณก็ประเมินอยู่แล้วว่ายังไงก็แพ้เสียงในสภา
จึงเอางี้นะคะ
ถ้ามันแพ้เสียงในสภานี่ข้างนอกก็เรียกร้องลำบากแล้วนะ

ผมพูดแทนคนทั้งหมดไม่ได้

แล้วบางคนพูดดีกว่าแกนนำอีกนะครับ
สสชัยวุฒิค่ะประเมินกันไหมคะว่าเปิดเปิดสภาคุยเรื่องรัฐธรรมนูญ

คือผมว่าวันนี้การกระบวนการในรัฐสภา

เพราะว่าข้อเรียกร้องของเขาเนี่ยมันทะลุเพดานไปแล้ว
มันเป็นเรื่องของการปฏิรูปสถาบันนะครับ
ซึ่ง เราสสวเนี่ยส่วนใหญ่ก็ไม่ได้มีแนวคิดที่จะไปถึงขนาดนี้
เพราะก็มองว่าสถาบันไม่ใช่ปัญหา
ยิ่งเราติดตามข้อเรียกร้องหรือว่าการเคลื่อนไหวของผู้ชุมนุมเนี่ย
เราก็ไม่ได้มองว่าเขามีเจตนาที่จะปฏิรูปสถาบันอย่างแท้จริงนะครับ
มันมองไปถึงการทำสิ่งอื่นมากกว่า
ซึ่งประชาชนทุกคนก็มีความวิตกกังวล
คุณจอมขวัญก็ทราบ ว่าวันนี้มันมีกระแสของพี่น้องประชาชน
ที่ออกมารวมตัวกันเคลื่อนไหวเพื่อปกป้องสถาบัน
ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่ว่าผมไปสนับสนุนนะครับ

ผมก็ไม่ต้องบอกด้วยคือเขาก็คิดเขาเองว่าวันนี้
มีคนกลุ่มหนึ่งกำลังมาทำอะไรกับสถาบันอยู่
เขาถึงต้องมารวมตัวกันปกป้องสถาบัน

เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราจะบอกว่าแก้มนูล
แล้วจะไปแตะหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันยิ่งไปเติมฟืนในไฟ
ในเชื้อไฟให้ยิ่งความขัดแย้งในเรื่องนี้มันยิ่งรุนแรงขึ้นอีกนะครับ

เรามองว่าถ้ามองว่ารัฐบาลหรือสภามีปัญหาเพราะรัฐธรรมนูล
ไม่เป็นที่ยอมรับเราก็มาแก้เรื่องนี้
เพื่อให้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปเรามีสภา มีสสสวมีรัฐบาลที่ประชาชนยอมรับ รัฐบาลเดินหน้าไปได้
นี่คือทางออกที่เราคิดว่าดีที่สุดในตอนนี้
ส่วนเรื่องสถาบัน โดยเฉพาะในรัฐธรรมนูญหมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมที่เกี่ยวกับโน่นนี่นั่นที่ผมฟังมาเนี่ย
มันไม่ได้แก้ด้วยการแก้มนูนนะครับ

บางเรื่องก็เป็นจารีสประเพณี
และหลายเรื่องมันเป็นความเชื่อความศรัทธาของพี่น้องประชาชน
มันเปลี่ยนไม่ได้ด้วยกฎหมายหรือรัฐธรรมนูลนะครับ
โดยเฉพาะยิ่งการประท้วงไปกดดันกันเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้ครับ
มันต้องใช้ กระบวนการเรื่องของการพูดคุยเรื่องของ การใช้เวลาในการปรับเปลี่ยนใช่ไหมครับ
วัฒนธรรมความเชื่อของคนเนี่ยมันไม่ได้เปลี่ยนได้ด้วยด้วยการมาทะเลาะกันนะครับ
มันเปลี่ยนด้วยความรักความศรัทธามาคุยด้วยกันหาทางออกที่ดีร่วมกัน
ประเด็นที่สสชัยวุฒิบอกค่ะที่ไม่ตั้งคำถาม
จริงผม เรียนกฎหมายมาผมค่อนข้างมีปัญหากับกับหมวดความมั่นคงของรัฐนะครับ

จริงถ้าจะไปใช้เป็นหมินประมาทธรรมดาได้ไหม
แต่นี่กฎหมายอาญาใช่ไหมเรากำลังพูดถึงกฎหมายอาญา
ใช่ครับหนึ่งถึงสองเนี่ยครับคืออัตราโทษมันมันไม่สมส่วนกันนะครับ
ที่เราต้องมาคุยกันวันนี้นะครับที่เราจำเป็นต้องพูดเรื่องสถาบัน
เพราะว่ามันมีคนอย่างอากงที่ตายในคุกนะครับ
แล้วก็มันมีคนที่ไม่ได้มีพฤติการหลบหนีอะไรเลย
แต่ถูกคัดค้านการประกันเพียงเพราะเป็นคดีหนึ่งหนึ่งสอง นะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นต้องต้องพูดนะครับเพราะฉะนั้นเอ่อ
ครับสถาบันอาจจะไม่ใช่ปัญหาหลักโดยตรงนะครับ
แต่ที่ที่พูดอยู่เนี่ยหนึ่งร้อยสิบสองมันคือปัญหาโดยตรงเลยนะครับ
ซึ่งก็ไม่เกี่ยวกับการขอแก้หมวดหนึ่งหมวดสองสิถ้าอย่างนั้นนะคะ

งั้นก็ไม่เกี่ยวกับการแก้หมวดหนึ่งหมวดสองของรัฐธรรมนูลไหมคะ
อันนั้นก็คือไปแก้กฎหมายอาญาใช่ไหมครับ
เอ่อตอนเนี้ยมันมีเอ่อเรื่องการพูดว่าการขยายพระราชอำนาจนะครับ
การ หรือแม้แต่เรื่องเอ่อพรบงบประมาณอะไรครับ
พอเวลาเข้าสภานะครับก็จะมีเจ้าหน้าที่มากระซิบว่าเออไม่แตะได้ไหม
เดี๋ยวก่อนขออนุญาตอันนี้อันนี้เรียนขออนุญาตใช้สิทธิ์อย่างนี้ค่ะ
คือกำลังจะบอกว่าที่พูดเริ่มต้นด้วยกฎหมายอาญา
มันพ่วงมาที่พระราชอำนาจที่ระบุไว้ในกฎหมายที่ใหญ่กว่าคือรัฐธรรม

คือเราต้องเข้าใจนะครับว่า
ในฐานะพระประมุขของชาติเนี่ย

ประมุขของชาติก็จะมีกฎหมายพิเศษ
เพื่อดูแลปกป้องประมุขของชาติ
และประมุขของชาติก็จะมีอำนาจหน้าที่ต่าง
ในการ ดูแลบ้านเมืองนะครับ
มันก็เป็นกฎหมายที่แล้วแต่ประเทศจะกำหนดขึ้นมา
เพื่อ ดูแลพระประมุขของชาติให้ดำรงอยู่
ซึ่งก็ถูกต้องครับวันนี้ถ้ามีใครมาโจมตี
ใส่ร้ายอาฆาตมาร้ายพ่อแม่เราเราก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องใช่ไหมครับ
ค่ะ มันคอนเซ็ปต์เดียวกันแต่มันใช้กับพระประมุขของชาติ
ซึ่งมันก็ต้องมีกฎหมายอีกแบบหนึ่งนะครับเป็นเรื่องปกติทุกประเทศครับ
อ่าทีนี้จะอธิบายเพิ่มเติมหรือว่าอะเอาให้จบตรงนี้ก่อนก็ได้
เช่น สมมุติว่าขับรถฝ่าไฟแดงโทษปรับแสนหนึ่งอย่างนี้สมส่วนไหมครับ
อันนี้คือเรื่องที่เราต้องมาพูดกันก่อนนะครับ แล้ว เอ่อ
ผมคิดว่ามีคนณวันนี้อย่างคุณเอกชัยหรือคุณตันสุรนาถที่โดนหนึ่งหนึ่งศูนย์นะครับ
แล้วการที่สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเขาทำผิดอย่างนั้นอย่างนี้ในขณะนี้เขายังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะครับ
สารยังไม่ตัดสินนะครับ แต่ว่ากระบวนการที่รันไปแล้วเนี่ยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการตัดผมอะไรทีนี้ผมก็มองว่าริดรอนสิทธิ์แล้วนะครับ
เพราะว่าจริงสิทธิมนุษยชนก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องให้ความเคารพกันนะครับ
แต่ว่าการที่กฎหมายมันใช้สัดส่วนเกินไปนะครับผมว่าตรงนี้ต้องแก้ครับ
เรียนทำความเข้าใจกับคุณกฤษณะให้ตรงกันก่อนคือที่คุณกฤษณะพูดเนี่ยกำลังพูดถึงกฎหมายอาญาถูกไหม

แล้วมันโยงมายังไงกับการขอแก้หมวดหนึ่งหมวดสองในรัฐธรรมนูลคะ
ของแก้มบนหนึ่งบนสองอืม คือจะพูดยังไงคือจริงคำว่า
เอาอย่างนี้คุณลองพูดมาก่อนเดี๋ยวถ้ามันมันออกอากาศไม่ได้ดิฉันขออนุญาตใช้ใช้จังหวะตัดกันแล้วกันขออภัย ก็
จริงๆการปฏิรูปเนี่ยครับเราบอกแล้วว่าอยากอยากให้มีอยากให้อยู่นะครับ
แต่ว่าไม่ใช่อยู่ในสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับเราอยากให้เอ่อ เป็นเหมือนญี่ปุ่นเป็นเหมือนอังกฤษนะครับ
เพราะอย่างอังกฤษนี่ก็วิพากษ์วิจารณ์ได้ถูกต้องไหมครับ อย่างเจ้าฟ้าชายชาวก็ก็มีการในคดีของเจ้าหญิงไดอาน่าเนี่ยครับก็ก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
แล้วก็ อืมผมคิดว่าการการที่จะหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยนะครับ อย่างแรกที่ผมมองเห็นก็คือว่าคิดว่าการที่ไม่ใช่ปล่อยใครไปแจ้งก็ได้ ทุกวันนี้นะครับ
เพราะว่ามันถ้าเกิดเราอยากแกล้งใครสักคนเนี่ยครับเราก็ไปไปแจ้งเขาว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยครับ
แล้วคนที่โดนหนึ่งสองก็ถูกสันนิษฐานไว้ก่อนแล้วว่า มีอัตราโทษสูง เอ่อไม่สามารถยื่นขอประกันตัวได้เจ้าหน้าที่คัดค้านการประกันอะไรเงี้ยครับ

เรียนเข้าใจว่าคุณมีเพดานค่อนข้างมากเรียนก็เลยขอตัดจังหวะอย่างนี้
เรียนเชื่อมโยงถูกว่าคุณกำลังให้เห็นรูปธรรมจากกฎหมายอาญา
เพราะว่ามันเพราะว่ามันมีผลต่อเนื่องมาจาก พระราชอำนาจตามรัฐธรรมนูล
สรุปถูกนะ ให้พูดได้แค่ขออภัยขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ฉันเลือกเปิดอีกหนึ่งประเด็นเผื่อเข้าไปก็คือเรื่องของคณะกรรมการปรองดองนะคะ
คือถ้าถ้าฟังจากข่าวดูจากคำให้สัมภาษณ์ของคุณชวนหลีกภัย
ซึ่งเป็นคนที่กำลังเดินเรื่องนี้อยู่เนี่ยเรียนไม่แน่ใจว่าว่าทุกเรื่องจะเข้าไป
เพื่อมีการคุยกันในคณะกรรมการหรือเปล่าก่อนไปถึงจุดนั้น เอาหรือเปล่า
คณะกรรมการปรองดองสมานฉันท์คะ คืออย่างที่ผมบอกครับว่าตอนเนี้ย
คณะกรรมการตั้งมาก็ไม่ตอบโจทย์อะไรแล้วครับเพราะว่าในวันที่รัฐสภาควรจะเปิดประตู
ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยารัฐสภาควรจะเปิดประตูรัฐสภากับปิดประตูนั้นใส่หน้าประชาชนนะครับ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าณวันนี้เราก็ต้องกลับมาคุยเรื่องสามข้อเรียกร้องของม็อบอะครับ
หนึ่งก็คือคุณประยุทธ์ต้องลาออกเท่านั้นนะครับเพราะว่าตอนนี้รัฐไม่เหลือความชอบธรรมอะไรแล้วครับ
ในวันที่ม็อบเด็กมีการชุมนุมเราไม่ได้ค้างคืนเลยนะครับ
จะมีการค้างคืนวันที่สิบสี่นะครับแล้วหลังจากนั้นพอวันที่สิบหก
ก็มีการฉีดน้ำมีการใช้กำลังเข้าสลายนะครับ
อย่างนี้ครับมันไม่เหลือความชอบทำอะไรที่จะอยู่ในตำแหน่งอีกแล้วครับ

ผมก็ไม่เข้าใจความหมายคือผมมองว่าพลเอกประยุทธ์ก็มีความชอบทำ
รัฐมนูลที่จะอยู่ต่อครบเทอมไม่เห็นมีความไม่ชอบทำตรงไหน
คือมันเริ่มมันเริ่มตั้งแต่ เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้สสโจกันขออภัยเชิญค่ะ

ตามระบอบประชาธิปไตยพลเอกประยุทธ์มีความชอบธรรม
การทำงาน ที่ผ่านมา
ก็มันจะมีความผิดพลาดอะไรที่ทำให้บ้านเมืองเสียหายหรือประชาชนเนี่ย
ต้องมาขับไล่ท่านออกนะประเด็นที่สอง
และเรื่องสำคัญคือว่าการที่ท่านลาออกเนี่ยมันก็จะไปสร้างปัญหาใหม่ นะครับ
เพราะว่าถ้าท่านลาออกเนี่ยภายใต้โครงสร้างสภาแบบนี้
สอสอที่มีอยู่พักการเมืองต่างก็ต้องมาจัดรัฐบาลกันใหม่ใช่ไหมครับ
ซึ่งอาจจะมีคนได้ประโยชน์บางพรรคเป็นฝ่ายค้านอยากเป็นฝ่ายรัฐบาล
ต่อรองตำแหน่งต่อรองผลประโยชน์กันมีคนได้ประโยชน์แน่นอนใช่ไหมครับ
แล้วรัฐบาลใหม่จะเข้มแข็งไหมครับ ไม่มีทาง
ภายใต้บรรยากาศการเมืองแบบนี้นะครับ บวกกับรัฐบาลใหม่ขึ้นมา
ข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมจบไหมครับ ไม่จบเขาไม่ต้องการแค่แค่ไล่นายก
เขาต้องการมากกว่านั้นเขาก็ต้องมากดดันรัฐบาลต่อไป
ใช่ไหมครับ มันเดินหน้าไม่ได้หรอกครับ
เพราะฉะนั้นการการที่นายกลาออกมันไม่ใช่ไม่ใช่การแก้ปัญหาอยู่แล้ว นะครับ
นอกจากไม่มีความชอบทำไม่มีความจำเป็นยังมีคนหนุนอยู่แล้วก็มองว่าคือไม่ได้แก้ปัญหาจริง
แม้ว่าจะเป็นหนึ่งในข้อเรียกร้องถูกไหมคะ สรุปถูกนะคะใช่ครับ

เดี๋ยวถามถามเพราะว่านายกลาออกก็ยังไม่จบไงเพราะข้อ เสนอมันยังไม่ ครบ อะ เอา งี้นะครับ
คือจริงข้อเสนอก่อนเนี่ยนะครับที่รามคำแหงเราเรียกร้องเนี่ยเราบอกให้แก้รัฐธรรมนูญยุบสภานะครับ
แต่ข้อเรียกร้องก็ไม่ถูกตอบสนองนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะมาพูดว่าการยุบสภาแล้ว แล้วจะได้รัฐบาลที่อ่อนแอ

ยุบสภาหมายถึงว่าลาออกแล้วเอาสอสอที่มีอยู่ปัจจุบันมาตั้งรัฐบาล
สภายังอยู่พรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชารัฐพรรคประชาธิปัตย์พรรคอะไรสสเท่าไหร่ก็มาคุยกันจัดตั้งรัฐบาลใหม่ นะครับ
มันแค่แค่ทำให้ ให้ทุกอย่างกลับมาอยู่ตามที่ควรจะเป็น
เอาอย่างนี้นะคะเรียนเข้าใจว่าคุณคุณจะไปไม่ได้เลย
ถ้าถ้า เรียนเข้าใจว่าข้อกำหนดมาจากรายการเราเอง
เอางี้คุณลองพูดดิฉันจะจะขัดตามที่ใช้วิจารณญาณ

ก็คือตอนนี้อาจจะพูดเลยก็เป็นเรื่องพระราชอำนาจที่ล้นเกิน
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าปฏิรูปให้เข้าที่เข้าทาง
ผมว่าก็ยังอยู่ต่อไม่ใช่ล้มล้างนะครับ
เพราะอย่างที่คุณพูดคุณชัยวัฒน์บอกว่าสองห้าห้าแล้ว

เปลี่ยนรูปแบบการปกครองของรัฐไม่ได้แล้วมันผิดสองห้า
ที่กล่าวอ้างถึงก็คือมาตราสองร้อยห้าสิบห้านะคะ

มันจะไม่สามารถไปเปลี่ยนโครงสร้างหลักของสังคมไทยได้
แต่ทีนี้เรียนถามแทนที่สสชัยวุฒิบอกก็คือว่า
ดิฉันก็ถามผู้ชุมนุมที่มานั่งในรายการทุกคนว่า

ว่าไม่ว่าจะเป็นบนเวทีล่างเวที
ของบางคนที่พูดหรืออากับกิริยาป้ายภาพ
ใดก็แล้วแต่มันทำให้คิดได้จริง
ว่ามันไม่ได้หยุดอยู่แค่ข้อเรียกร้องที่เป็นรายลักษณ์อักษร
นั่นเป็นเพียงปฏิกิริยาของบางคนนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะเหมาไม่ได้นะครับ
มันมีคนที่สุดโต่งต้องยอมรับว่ามันมีคนที่เป็น
เข้าสุดโต่งไปเลยก็มีนะครับ
ในขณะที่ผู้ชุมนุมส่วนใหญ่ก็ไม่ได้เห็นไปกับทางนั้นนะครับ
เพราะเราเราพูดเสมอว่าเราอยากให้สถาบันกษัตริย
คงอยู่ตลอดไปสถาพรคู่กับประเทศนี้ต่อไป

อันนี้เป็นสิ่งที่ทางฝั่งรัฐบาลพยายามกล่าวอ้างเพื่อทำลายความชอบธรรมของม็อบเท่านั้นเอง แล้วคุณจะอธิบายยังไงกับกับจริงๆนะว่ามีคนจำนวนไม่น้อยจริงๆนะคะที่คิดว่าการตั้งประเด็นขึ้น ครับ
เกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ยเขาไม่ได้มองว่าความขัดแย้งหรือว่าความลำบากยากเข็นที่มันเกิดในประเทศตอนนี้
เกิดจากสถาบันคุณอธิบายอันนี้หน่อย
คือจริง อันนี้มันไม่ใช่เรื่องสถาบันนะครับมัน
ความลำบากยากเย็นที่เกิดขึ้นเกิดจากรัฐบาลนะครับ
รัฐบาลเอื้อกับกลุ่มทุนนะครับ
อย่างที่บอกมันเป็นการอ้างเพื่อทำลายความชอบธรรมเท่านั้นเอง
มันไม่มีโอเคมันอาจจะมีคนพูดแต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของขบวนครับ
ขบวนใหญ่มันก็ไม่ได้เห็นอย่างนั้น
ก็ยอมรับครับว่าปัญหาของประเทศ

แก้ด้วยสภาผู้แทนราษฎรสมาชิกสวเนี่ย
ออกกฎหมายการบริหารจัดการประเทศ
ซึ่งถ้าเราได้รัฐบาลที่ดีได้ได้รัฐสภาที่ดีมาช่วยกันทำงาน

ซึ่งผมก็เชื่อว่าที่ผ่านมามันก็ดีขึ้นในหลายเรื่องนะครับ

มีการพยายามเข้ามาดูแลแก้ไขปัญหาต่างเพื่อดูแลคนยากจน
เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอะไรต่างนะครับ
เพราะว่าผมคิดว่าวันนี้รัฐบาลหรือสภาก็เดินหน้าในการแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่
ส่วนเรื่องที่ว่าคิดว่าถ้าที่มาไม่พอใจในบางเรื่อง
หรือว่าอำนาจหน้าที่บางอย่างของสสสวหรือองค์กรอิสระไม่เหมาะสม
ก็ปรับแก้กันไปปรับแก้กันได้ตามตาม เรื่องการเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงไป

ผมก็คิดว่าก็เป็นความชอบทำอันหนึ่งที่จะแก้
แต่ก็ยังยืนยันว่าแก้เฉพาะเรื่องนี้
รัฐบาล สสสว องค์กรอิสระ
การใช้อำนาจต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน
แต่เรื่องโครงสร้างของประเทศ หมวดหนึ่งหมวดสองเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหา
และข้อเรียกร้องที่ที่ชุมนุมที่ผู้ชุมนุมเรียกร้องเนี่ย
มันไม่ได้ตอบโจทย์เลยครับในการที่เขาจะไปแก้หมวดหนึ่งหมวดสอง
เออจริงๆผมคิดว่าเรื่องรัฐธรรมนูญหกสิบนะครับ
จริงๆเราต้องพูดถึงที่มาก่อนนะครับเพราะว่าณวันนี้ถ้า
คิดง่ายๆนะครับให้พวกผมไปนั่งเขียนกติกาแล้ว
พวกคุณมาทำตามกฎิกาผมพวกคุณยอมไหม
คิดอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะว่า เอ่อ ไอ้สิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย
ก็ชัดเจนแล้วว่า ว่าการการมีอยู่ของสวและการมีของรัฐมนุนหกศูนย์เนี่ย
มันก็ไม่ได้ชอบทำมาตั้งแต่ต้นสอสรพลเอกประยุทธ์ก็จิ้มไปเอง
ถูกต้องไหมครับไม่ว่าจะเป็นคุณมีชัยคุณบวรศักดิ์นะครับ
สองชุดนะครับ แล้วก็กรรมการร่างก็ออกมาพูดเองว่า
ผมเป็นคนเสนอคำถามพ่วงไปเองมีให้เห็นกันอยู่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้น
แล้วถึงขนาดว่าสสพลังประชารัฐนะครับบอกว่ารัฐธรรมนูญนี้เขียนมาเพื่อเรา
ผมคิดว่าไอ้พวกเนี้ยเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ ที่มันจำเป็นต้องแก้นะครับอันนี้
ผมจะไม่พูดเรื่องหนึ่งสองละ โอเคนะครับเพราะโอเคเข้าใจคุณ เข้าใจค่ะ
เอกประยุทธ์ต้องลาออกนะครับสองต้องแก้รัฐธรรมนูญและต้องแก้ได้ทั้งฉบับ
ดิฉัน เข้าใจเดี๋ยวขอพักสักครู่ดิฉันจะตั้งคำถามให้ทางคุณอธิบายได้ง่ายขึ้น
คุณผู้ชมค่ะก็จริงๆแล้วคือเป็นเป็นกรอบที่ทางกลุ่มผู้เป็นเจ้าของข้อเรียกร้องจะจะพูดยาก
เรียนก็เลยใช้ลักษณะที่ คุณพูดเท่าที่พิจารณาดูถ้าไม่ได้เรียนขออนุญาตใช้การตัดจังหวะ
อะเดี๋ยวให้คำถามแบบนี้ค่ะว่าประเมินสถานการณ์ดีกว่าอย่างที่สสชัยวุฒิบอกว่า
และที่ฉันก็ถามกลุ่มผู้ชุมนุมเหมือนกันบอกว่าไม่ว่าข้อเรียกร้องคุณจะพยายามอธิบายด้วยลายลักษณ์อักษรอย่างไรก็แล้วแต่
แต่ว่าสิ่งที่คนเห็นผ่านทางโซเชียลมีเดียมันทำให้คิดเกินกว่านั้น
คำถามคือหลังจากนี้คุณต้องเจอกับคำถามแบบนี้ตลอดแล้วก็จะเจอการเผชิญหน้ากันกับคนที่คิดต่าง
โดยเฉพาะในเรื่องข้อเรียกร้องข้อที่สามอยู่เนืองๆคุณประเมินสถานการณ์ว่าคุณจะเรียกร้องแบบนี้ไปได้อีกนานแค่ไหนโดยเฉพาะคาดหวังรูปธรรมที่จะได้จริงๆหรอคะ
ก็คือจริงๆผมคิดว่าการการที่เราออกมาเรียกร้องเนี่ยเราเราก็ทำใจแล้วว่า อาจจะได้หรือไม่ได้ก็ได้ แต่ว่าเราเราถ้าเราไม่พูดเลย เรื่องพวกนี้ก็จะไม่ถูกหยิบขึ้นมาพูดในสังคมนี้นะครับ เรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องที่พูดกันปกติในวงชาวบ้านนะครับ ก็กลายเป็นเรื่องต้องห้ามไป นะครับ เพราะอืม ฉะนั้น เอ่อการยืนยันว่าการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับจำเป็นที่จะต้องให้สถาบันกษัตริย์
มาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันกับประชาชนเท่านั้นเองไม่ได้มีอะไรยากนะครับไม่ได้ขอไม่ได้ล้มล้างอะไรเลยนะครับง่ายๆครับแค่ลงมาอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญเดียวกันไม่ คือ ซึ่งหมายถึงต้องมีการแก้ลายลักษณ์อักษรในใน ฉบับหกสิบ ใช่ไหม ใช่ ครับเพราะเพราะ ว่าในรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นเป็นกฎหมายใหญ่ที่กำหนดบทบาทสถานะของ ของทุกคนของ และทุกสถาบันใช่ครับ มีหมวดสิทธิหน้าที่ครับเพราะ ฉะนั้นมันจำเป็นจะต้อง ของทุกคน แม้กระทั่งประชาชนอ่าอ่า ค่ะ
ถูกหยิบยกมาพูดจริงๆครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เราจะทำ ทุกทุกอย่างไว้ใต้พรมแล้วบอกว่าประเทศนี้ปกติดีไม่มีอะไรไม่ได้
เนี้ยมันไม่ควรจะมีอะไรจบบนบนโต๊ะรายการโทรทัศน์สักรายการหนึ่งอยู่แล้วนะคะแต่ประเด็นก็คือว่าถ้าข้อเรียกร้องเขายังดันของเขาต่อคำถามคือมันจะถูกเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการสมานฉันท์ปรองดองหรือใช้กลไกตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรื่องปฏิรูปสถาบันอย่างเงี้ยได้ไหมคะ ยังไม่เห็นโอกาสที่จะเกิดสิ่งนี้นะครับ
เพราะว่าเป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่าใช้คำว่าทะลุเพดานไป
เพราะว่าคนผมว่าคนส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้เห็นด้วยกับสิ่งที่คนนี้เรียกคนเหล่านี้เรียกร้องนะฮะ
แม้ว่าแม้ว่าจะเป็นกรรมธิการวิสามันหรือว่าแม้ว่าจะชุดของสมานฉันท์ที่จะเกิดเหรอคะ
ผมว่ามันไม่ใช่ประเด็นที่ต้องมาคุยกันเรื่องนี้
ผมว่าสภาพอย่างเช่นที่พูดเมื่อกี้ว่าต้องอยู่เหนือลำนูนอยู่ใต้ลำนูนเนี่ย
ก็เป็นความเข้าใจที่เหมือนโดนหลอกมาคาดเคลื่อน
เพราะรัฐธรรมนูลตั้งแต่ปีสองสี่เจ็ดห้ามาตั้งแต่มีการปกครองประชาธิปไตย

พระองค์ท่านก็อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญมาตลอด นะครับไม่ได้อยู่เหนือ
อันนี้มันก็เป็นมีคนไปบิดเบือนหลอกลวงให้ข้อมูล
บางทีก็เป็นเรื่องเล็กเรื่องน้อยเอามาโจมตี
ทำให้เกิดความรู้สึกเกลียดชัง
ทั้งที่ไม่ได้มีข้อเท็จจริงอะไรเลยนะครับ

พอพอมันมีสร้างเสียงนี้ขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้การ
พอมันบิดเบือนข้อมูลทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีเนี่ย
มันก็ทำให้การเกิดการชุมนุมต่างๆออกมานะครับ
ซึ่งผมคิดว่าวันนี้เป้าหมายสำคัญที่ที่เราอยากคือเราอยากพูดคุยกัน

เราอยากให้ทุกคนเคารพเคารพเขาเรียกอะไรเสียงของพี่น้องประชาชนทั้งประเทศอะ
คนส่วนใหญ่เพราะว่าวันนี้การเมืองการปกครองไทย
มันไม่อยู่ได้ด้วยรัฐธรรมนูลอย่างเดียวนะครับ
มันอยู่ได้ด้วยความรักความศรัทธาวัฒนธรรมจารีสประเพณี
ซึ่งเราอยู่กันมาเป็นร้อยปีนะครับจะมาเปลี่ยน
วันนี้เปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนความคิดคนไทยในวันนี้เนี่ยมันไม่ได้
เพราะอำนาจบางอย่างที่พระประมุขของชาติมีเนี่ยมันไม่ได้มีตามรัฐธรรมนูญนะ
มันมีเพราะคนรักคนศรัทธาคนเชื่อ ใช่ไหมครับ
เรียนตั้งคำถามแบบนี้เพราะว่าคุณอาจจะอธิบายไม่ได้อย่างเขา
คือว่า คือว่ามันมีช่องทางไหนที่จะเกิดขึ้นตามข้อเรียกร้องโดยเฉพาะข้อสามของคุณได้ไหม
ถ้านะคะถ้าไม่ถูกดึงเนื้อหาเข้าไปในในสภาในแง่ของการตั้งกรรมธิการ
หรือว่าไม่เข้ามาอยู่ในชุดสมารณฉันปรองดองซะด้วยซ้ำไปเนี่ยค่ะ
คือจริงเมื่อกี้ย้อนกลับไปก่อนคือบอกว่าม็อบวันนี้เกิดมา
เพราะว่าต้องการเรื่องปฏิรูปจริงถ้าย้อนกลับไปดูม็อบแรก
ไม่ใช่นะครับ เรื่องปฏิรูปเนี่ยเป็นเรื่องที่ถูกดันเพดานขึ้นมานะครับ
เพราะทีแรกที่เราที่เรียกร้องคืออะไรครับ คือประยุทธ์ลาออกครับ แก้รัฐธรรมนูญ
การมาเพิ่มเพดานเนี่ยเพิ่งจะเพิ่มมาตอนหลัง
เพราะฉะนั้นการที่จะไปบอกว่าม็อบเกิดจาก ข้อเรียกร้องข้อสุดท้ายเนี่ย
เป็นอะไรที่ใส่ร้ายป้ายสีกันนะครับพูดตรงตรงนะครับ
ในวันในวันนั้นนะครับที่เราเรียกร้องกันเนี่ยนะครับถ้าพลเอกประยุทธ์จะรับฟังสักนิดนึงนะครับ
มันอาจจะไม่ไม่มาถึงวันนี้นะครับ แล้ว ผมยืนยันนะครับว่ารัฐธรรมนูญหกสิบไม่ชอบตั้งแต่แรกนะครับ
มีคนโดนจับนะครับเพิ่งเพิ่งขึ้นศาลไปนะครับนันทพงศ์ปานมาศ
เพิ่งขึ้นศาลเพื่อนผม ศาลยกฟ้องทุกข้อกล่าวหาเลยนะครับ อืม
แล้วเวลาสี่ปีที่เสียไปนี่คืออะไรครับอันนี้คือการกันแกล้งทางกฎหมายหรือเปล่านะครับ
และทุกวันนี้ แม้แต่การชุมนุมของม็อบเองนะครับ
การที่แกนนำอย่างเพนกวินลุงมีหมายเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแจ้งมีประมาณแปดสิบหมาย
อย่างนี้เป็นเป็นการกลั่นแกล้งด้วยกฎหมายหรือเปล่า
งั้นบวกประเด็นเข้าไปของสสนิดนึงได้ไหมคะที่บอกว่าคือ
พวกคุณกำลังตีความรายลักษณอักษรหรือว่าเข้าใจเรื่องของพระราชอำนาจตามรัฐมนูลเนี่ย
อาจจะเข้าใจผิดหรือมีคนบิดเบือนทำให้เชื่อจนกระทั่งเกิดการเรียกร้องอันนี้ได้หรือเปล่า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
จริงมันไม่ใช่พอยต์หลักแต่มันเพิ่งมาเป็นพอยต์หลักตอนหลังนะครับ

ใช่ไหมคืออยากจะถามว่าอย่างนี้ไปฟังใครมา

ฟังทั้งอานนท์อานนท์นำพาที่พูดอยู่

แต่บางคนที่เขาเชื่อว่ามีคนอยู่เบื้องหลัง

มันเป็นอะไรที่ ไม่มีรูปธรรมอะไรมายืนยันเลย

เป็นเพียงความคิดของ อีกฝั่งหนึ่ง

เพราะว่าอย่างอย่างที่ราม

ผมเนี่ยยืนพูดยังไม่ทันพูดอะไรเลย

คือมันไม่มีพื้นที่ที่จะให้พูดกันเลยครับ

เรื่องมีทงเกินทงนะครับ
เป็นเรื่องที่ถูกทำให้มันเกินจริงไปก่อนแล้ว

เขาตั้งใจจะล้มล้างแต่ใช้คำว่าปฏิรูป

คือมันก็พูดไม่ได้ขนาดนั้นนะครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีหน้าที่ไปติดตามขนาดนั้น
แต่ผมก็วิเคราะห์จากการติดตาม

มันก็จะทำให้เกิดการส่งต่อข้อมูล

และเด็กรุ่นใหม่บางคนก็ไม่มีภูมิต้านทาน
ไม่มีวุฒิภาวะไม่ไม่ไม่ไม่มีประสบการณ์ไปดู
เรื่องนี้ก็เกิดความเชื่อขึ้นมาส่วนหนึ่ง
เป็นกระแสที่มีคนกลุ่มหนึ่งพยายามทำ

ซึ่งก็บางคนก็บอกรับเงินมาจากต่างประเทศด้วยนะครับ
ที่อาจจะไม่ประสงค์ดีกับการเมืองในประเทศเรา

เกิดความวุ่นวายก็มาเคลื่อนต่อที่เมืองไทย
มีการกลุ่มทุนเข้ามาสนับสนุน

เข้าไปรวมอีกใช้เรื่องนี้มาเคลื่อนไหวทางการเมือง

ปัจจุบัน แต่ก็ต้องยอมรับครับว่า
สิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทย

แต่เราก็พยายามพูดคุยกัน

วันนี้ ถ้า ผู้ชุมนุมหรือว่ากลุ่มต่างเนี่ย
เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการสมานฉันนะฮะ มาเจรจามาหาทางออก
ร่วมกันผมว่ามันน่าจะมีทางออกที่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้
ประเทศนี้นอกจากทหารนะครับล้มล้างการปกครองถ้าทำได้มีแค่ทหารเท่านั้นครับ
ยืนยันนะครับประชาชนมือเปล่าครับจะเอาอะไรไปสู้ครับ
คุณเป็นเครื่องมือต่างชาติหรือว่ากลุ่มการเมืองบางกลุ่มไหมคะ
นี่ผมแจ้งเลขบัญชีได้ไหมครับ เอาจริงๆคือก็เนี่ย คือมันไม่มีครับ
ทุกวันนี้ผมผมไปผมไปก็ผมก็เติมน้ำมันรถผมเองนะครับ
แล้วจะมาอ้างว่ารับเงินต่างชาติหรือไม่
คือมันมีกระบวนการไอโอที่บอกเห็นมีเอารูปฝรั่งคนหนึ่งไปลง
ซึ่งฝรั่งคนนั้นเนี่ยเป็นรู้จักกันครับเอเลียฟอฟี่พูดไทยชัดมากนะครับ
เป็นคนภูเก็ตนะครับ เป็นการทำแบบ ไอ โอ ครับ
เป็นการปฏิบัติการจิตวิทยาครับ กลุ่มการเมือง แล้วกลุ่มการเมืองล่ะ
ณวันนี้ผมอันอันอื่นผมไม่ทราบแต่สำหรับผมไม่มีครับ
ยืนยัน อืมไม่ไม่มีใครให้เงินจริงจริง เอาอย่างนี้นะคะ
คือถ้าให้ท่านละได้สั้นโปรดิวเซอร์ขันขันเวลาได้เลยนะคะ
ให้ท่านละสั้นในในของทีวี อยากจะบอกอะไรกับทางกลุ่มผู้ชุมนุม
ในส่วนนี้ก่อนเดี๋ยวเราคุยกันต่ออีกนิดหน่อยในออนไลน์เชิญค่ะ
คือวันนี้ผม ไม่ได้ห่วงเรื่องข้อเสนอนี้ว่าจะสำเร็จไม่สำเร็จนะ
แต่ห่วงว่าวันนี้การเคลื่อนไหวต่างๆเนี่ยมันทำให้เกิดความรู้สึก
เขาเรียก ความแตกแยกในสังคมไทยแล้วก็มีความวุ่นวายในบ้านเมืองเนี่ย
ซึ่งมันก็จะส่งผลกระทบตามมาที่เศรษฐกิจด้วย สังคมด้วย
วันนี้ครอบครัวหลายครอบครัวก็พ่อแม่ทะเลาะกับลูกอะไรเงี้ยนะความสุข
สังคมก็จะหายไปเศรษฐกิจก็จะไม่ดีนะ
จึงอยากให้รีบหาทางออกด้วยกันให้เรื่องต่างนี้มันยุติให้เร็วที่สุด

ขอปิดท้ายไม่เกินสามสิบวิค่ะ
พูดเรื่องเศรษฐกิจถดถอยลดลง

เออจริงๆแล้วด้วยด้วยความเป็นออนไลน์ก็
คุณผู้ชมไม่สามารถจะคาดหวังได้ว่าจะพูดได้มากกว่าในทีวี
เพราะยังไงก็ยังอยู่ในสังกัดของความเป็นทีวีอยู่
เรียนให้คุณเปิดก่อนขอคำถามนี้ค่ะ
เพราะมันจะมันจะผนวกพ่วงกันกับที่สสชัยวุฒิบอกไป
ก็คือว่าบรรยากาศสังคมตอนนี้แม้กระทั่งในบ้านเนี่ยเริ่มคุยกันไม่ได้แล้ว
ไม่ใช่ว่าเราเกิดครั้งแรกในรอบนี้นะ มันเคยเกิดมาแล้วครับ
แต่ประเด็นก็คือว่ามันในบ้านและข้างนอกถนนเนี่ย
จะเป็นกลุ่มคนต่อกลุ่มคนเนี่ยเจอกันบ่อยแล้ว
คุณจะว่าไงคะ คิดว่ามันจะไปทางไหนกัน
เรื่องนี้ผมคิดว่าเอาจริงๆ
ถ้าเรามีพื้นที่ปลอดภัยที่จะคุยกันจริงๆนะครับ

ไม่ใช่แบบพ่อแม่ใช้อำนาจนิยมมากดลูก
บางคนถูกตัดค่าขนมบางคนบอกว่าจะไม่ส่งเสียอะไรอย่างนี้

แก้รัฐมนูลเนี่ยมันมันโดนทุกองคาพยพนะครับ
รวมไปถึงเราเราพูดถึงรัฐสวัสดิการในยามแก่
ที่พ่อแม่ไม่ต้องมีลูกเลี้ยงก็ได้นะครับ มัน

แค่แค่แก้รัฐมนูลแค่ไปแก้หมวดนั้นหมวดนี้ไม่

ก่อนที่จะกลับไปถามทางสสชูวิทย์อีกที
คือยังไงข้อเรียกร้องข้อสามเนี่ย
ไม่ว่าจะเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการ
ปรองดองสมานฉันท์หรือไม่และไม่ว่าจะเกิดกรรมาธิการวิสามัญในสภาหรือเปล่า
ข้อนี้จะยังเป็นข้อเรียกร้องและทำให้เกิดการชุมนุมต่อไปแน่นอน
เรียนเข้าใจถูกไหม อะทางนี้ต้องโยนกลับมาทางนี้แล้วค่ะ ถูกต้องครับ
คือเขาขอเอางี้เขาอาจจะไม่ได้ก็ได้นะแต่เขาขอขอชั้นแรกขอพื้นที่คุยก่อนใช่ไหมอะ ครับ
ขอพื้นที่คุยถ้าไม่เกิดในคณะกรรมการไม่เกิดในกรรมธิการ
แล้วจะให้เขาไปคุยกันบนถนนอย่างนี้เรื่อยเหรอคะ
ไม่เข้าใจคำถามอะก็คือเราก็เชิญมาคุยเป็นกรรมการสมานฉันท์ก็เขาไม่มาเอง ไม่แต่
ทีให้แล้วไง อ่าแต่ที่สสบอกคือยังไงก็จะไม่คุยเรื่องข้อสามข้อเรียกร้อง
อันนี้ผมไม่ได้พูดนะผมผมผมยังไม่ทราบเลยจะพูดไม่พูด
ผมยังพูดเองว่าผมยังคิดว่าข้อเสนอของเขาต้องพูดได้ทุกเรื่อง
เพราะถ้าพูดไม่ได้ทุกเรื่องจะจะมาสมานฉันท์ได้ยังไง
เพราะฉะนั้นตกลงเรื่องปฏิรูปสถาบันเข้าใช่ไหมคะ
ในความคิดผมนะแต่ว่ามันไม่ใช่ผมคนเดียวก็ต้องดูทั้งองค์ประกอบของคณะ กรรมการอีกเรื่องหนึ่ง อะงั้นลองประเมินให้
ประเมินให้หน่อยว่ามันเป็นไปได้ไหมที่จะพูด

มีโอกาสไหมที่ในสภาจะตั้งกรรมาธิการวิสามัญเรื่องนี้คะ
เขาตั้งเป็นคณะกรรมการสมานฉันท์ไงที่ที่บอกเจ็ดฝ่ายอะไรเนี่ยที่ อ่าแต่
แต่ดูทรงแล้วเนี่ยเรื่องนี้ฉันไม่แน่ใจ
ว่ายากยาก โดยข้อบังคับโดยระบบของรัฐสภาคง
ไม่พูดเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับผมว่าคงเป็นไปได้ยาก
แล้วมันจะพูดกันที่ และแล้วผมก็ยืนยันว่า ผมฟังข้อ
เรียกร้องของเยาวชนอะผมก็ดูตลอดนะฮะ อะไรต่าง
ต่างๆเนี่ยเรื่องความเหลื่อมล้ำรัฐสวัสดิการ ความยาก
จนอะไรต่างๆเนี่ย โอกาสของพี่น้องประชาชนผมว่า
วันนี้คนไทยมีโอกาสดีกว่าประเทศเพื่อนบ้านเราทุก
ประเทศเลย ที่มีระบบการปกครองระบอบอื่นเนี่ย เรา อืม
ดีที่สุดแล้วครับ เราเราเรามาถูกทางแล้วเพียง
แต่วันนี้ถ้าน้องคิดว่าการเมืองมันยังไม่ดีพอ รัฐ
บาลไม่ดี ก็เข้ามาช่วยกัน เข้ามาช่วยกันทำพรรค อืม
การเมืองมาเข้าสู่การเลือกตั้ง เอาคนดีๆเข้ามา
ทำงานการเมืองเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้มันดี
ขึ้น แต่ไม่ต้องไป คิดอะไรที่มันทะลุเพดานมัน ค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวอะผมว่ามันไม่ใช่ อะเดี๋ยวย้อนไปก่อน
เมื่อกี้บอกว่าเลือกคนดีๆมาทำงาน ผมไม่เชื่อ
เรื่องระบบกันดีเลย ผมเชื่อในระบบตรวจสอบครับ ถ้า
ถึงได้คนไม่ดีมาถ้าระบบตรวจสอบดีเขาก็อยู่
ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นไอ้วิธีคิดที่เราจะพยายามบอก
ว่าการเมืองต้องการคนดีอะไรอย่างเงี้ยผมว่าไม่ไม่
ใช่เรื่องไม่ใช่สิ่งที่มันจะมาตอบโจทย์การเมืองจะเปลี่ยน
การเมืองนะครับเพราะทุกวันนี้คนที่อ้างตนเป็นคนดีก็
อย่างที่เห็นนะครับ ทั้งนั้นเลย เยอะแยะนะครับขอไม่
อ่ยชื่อแล้วกันเนาะใส่เสื้อเหลืองก็เป็นคนดีได้อย่าง
อันนี้พูดได้ เรื่องนี้พูดได้พูดได้เลย อะคือการ คือสรุปแล้วคน
ที่จะทำให้สถาบัน พังลงไปเนี่ยผมยืนยันว่าไม่ใช่เด็ก
เด็กแน่นอน เพราะเราบอกจะให้อยู่ต่อ แต่คนที่กำลัง
โหนเอาสถาบันลงมายุ่งกับการเมือง

ผมไม่เข้าใจว่าใครโหนเพราะว่าผมรู้สึกว่า
วันนี้คนที่เอาสถาบันมาลงมา มายุ่งกับการเมืองอะ
คือกลุ่มผู้ชุมนุมนะ เพราะว่า
ทั้งสสสวรัฐบาลไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนะครับ
ทุกคนก็มาตามกระบวนการการเลือกตั้งต่าง
มีแต่คนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาเคลื่อนไหวเรื่องนี้
เอาเรื่องนี้มายุ่งกับการเมืองซึ่งผมยังขอร้องแล้วว่าอย่า
คือมาพูดเรื่องรัฐบาลเรื่องสภาเรื่องอะไรก็ว่าไปเถอะ

มันไม่ไม่ได้อยู่ในปัญหาของท่านเลย กลายเป็นว่า จะอธิบาย

เพื่อจะทำลายความชอบธรรมทั้งหมด อันนี้อย่าพูดอย่าพูดอะอย่า

ผมฟังมานะเหลื่อมล้ำ
ไม่มีโอกาสยากจนอะไรอะสวัสดิการไม่พอ
สิ่งต่างเหล่านี้ มันแก้ที่รัฐบาล
กับการออกกฎหมายที่เป็นธรรม
ใช่ไหมครับซึ่งระบบในปัจจุบันมันก็ทำได้อยู่แล้ว
แต่มันต้องค่อยทำไปเพราะวันนี้อย่างเช่นคุณคุณพูดเรื่องสวัสดิการ
วันนี้คนไทยมีเงินประเทศเรามีเงินเท่าไหร่
เราพอจ่ายทุกคนไหมใช่ไหมครับ
มันต้องค่อยพัฒนาค่อยสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้บ้านเมือง
แล้วก็ค่อยดูแลประชาชนไปทีละสเต็ป ใช่ไหมครับ
ยังไม่เห็นความเชื่อมโยงถึงข้อที่สามเพราะมันจะแก้ได้ด้วยเฉพาะการเมือง

เดี๋ยวดิฉันขาดคุณเองอ้าวไม่งั้นเดี๋ยวคุณไม่ได้พูดอะไรเลย

คือจริงก็ไม่อยากจะพูดตรงนี้นะแต่ว่า ผมคิดว่า
ไอ้ข้อเรียกร้องทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อย่างที่บอกครับว่าสุดท้ายแล้ว
ฝั่งตรงข้ามก็ใช้แค่ข้อหาล้มล้างเพื่อที่จะทำลายความชอบธรรมทั้งมวล

มันมีคนที่มีชื่อเสียงมากมายที่ออกมาพูดในวันนี้ นะครับ อืม
โอเคคุณชัยวุฒิอาจจะไม่ได้พูดอันนั้นไม่เป็นไรครับ
แล้วผมคิดว่าข้อเรียกร้องเนี่ยมันไม่ได้เกินเลยไปแน่นอนนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นการ ร่างรัฐธรรมนูญใหม่ทั้งฉบับ
การที่รัฐบาลต้องลาออกนะครับ
ณวันนี้เวลาพูดว่าพลเอกประยุทธ์มีความชอบธรรมเนี่ย
ตั้งแต่แรกเนี่ยพลเอกประยุทธ์ลงสมัครรับเลือกตั้งเหรอครับ
ปีสามห้านะครับเราเรียกร้องอะไรกันครับ
นายกต้องไม่ใช่คนนอกไม่ใช่นายกคนนอก

แต่ณวันนี้ทุกอย่างวนกลับมา เพราะว่าทหารอีกแล้ว นะครับ
แล้ว อันนี้ต้องต้องพูดเพราะมันเชื่อมโยงครับ
มันจำเป็นต้องต้องพูดถึงอดีตก่อนเพื่อที่จะพูดมาถึงปัจจุบัน
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกที่ถูกเราเราต้องมาเรียกร้องว่า
ต้องทำไมต้องแก้ธรรมนูลนะครับเพราะว่า

ไม่ว่าจะเป็นสวองค์กรอิสระ
ก็ถูกตั้งมาโดยสนชสมัยพลเอกประยุทธ์นะครับ

แล้ววันนี้ องค์กรอิสระเหล่านี้

การตรวจสอบทั้งหมดตรวจสอบฝั่งรัฐบาลไม่เคยเจออะไรเลยนะครับ

เขาไม่เห็นการเมืองเมื่อสิบกว่าปีก่อน มีเสื้อเหลืองเสื้อแดงสสทะเลาะกัน สภาทำงานไม่ได้ ใช่ไหมครับ มีความ

แล้วแต่ประเด็นที่คุณจะเลือก อืม เลือกยากจัง ขอขอตอบประเด็น ใช่ขอขอตอบประเด็นนี้แล้วกันครับ คือ เมื่อกี้คุณยศบอกว่าอย่าดูถูกประชาชน เลือกเลือกยากเพราะมันเออมันพูดยากอะ
ก็ถ้าวันนั่งงานวันนี้เราเราปล่อยประชามติไหมครับ คิดว่าไง
เรามาทำประชามติกันไหมว่าว่า
ดีไหมครับนี่ครับจะได้ไม่ต้องดูประชาชน
ถามทุกเสียงในประเทศนี้ถามคนที่มีสิทธิ์ในประเทศนี้จริงๆ
ซึ่งหมายความว่าคือกำลังจะบอกเขาว่างั้นงั้นก็ปล่อยฟรีเลย
สำหรับสสลในการแก้ทั้งหมดใช่ไหม
แล้วผมยืนยันนะครับยังไงสอสรเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ จะผิดจะถูกประชาชนเป็นคนเลือกครับ อะ
ซึ่งแปลว่าคือถ้าสมมุติคุณสมมุตินะสมมุติได้ทั้งหมดนะคะ
คือแก้หมวดหนึ่งหมวดสองได้ด้วยสสรมาจากมาจากเลือกตั้ง
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแพ้โหวตประชามติยอมรับถูกไหม ครับ
อ่าอ้าวอย่างเงี้ยเป็นไปได้ไหมคะงั้นก็ แก้ไปทั้งมันก็เป็นไปได้หมด
แหละครับทุกทางออกที่ที่เสริมเพราะอย่างการทำประชามติมันก็เป็น
เป็นไปตามอะไรก็เป็นข้อเสนอที่หลายคนก็พูดอยู่แล้ว
ในสภาก็มีการพูดนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ว่าการจะได้ข้อสรุป
พวกนี้มันต้องมาคุยกันไงคือสมมติคุณอยากให้มีการทำประชามติ
คุณก็มาอยู่ในกรรมการสมานฉันท์ดิมาคุยกันในที่ประชุมเป็นระบบ
อาจจะถามยังไงที่คุณพอใจถามแล้วจบนะแล้วประชามติกันใช่ไหม
แต่อยู่ดีรัฐบาลไปถามเองก็ไม่ได้ก็ต้องมาคุยกันก่อนว่าผู้ชุมนุม
หรือว่าเอาตัวแทนมาคุยกันว่าอยากจะ แก้ปัญหาอย่างไรจะมีประชามติ
จะแก้รัฐธรรมนูญยังไง เข้าใจไหมฮะมันต้องมีการคุยกัน
แต่ถ้าน้องบอกสมานฉันท์ผมก็ไม่ร่วมอะไรก็ไม่ร่วม
แล้วมันจะไปหา ทางออกได้ยังไง แต่ แต่แต่นี้ฉันเข้าใจ
น่าจะเข้าใจถูกต้องนะคะคือว่าจริงๆการแก้
ถ้าถ้าเอาตามที่เขายื่นข้อเสนอนะคะคือแก้ทุกหมวดไม่เว้นหนึ่งสอง
แล้วก็สสรมาจากการเลือกตั้งทั้งหมดเนี่ยอันนี้ไม่ต้องเข้ากรรมการปรองดอง
เพราะเดี๋ยวสภาจะเปิดแล้ว สภาจะเปิดในการคุยกันแล้ว
ใช่ไหมคะ สภาไม่แก้หมวดหนึ่งหมวดสองอยู่แล้ว
แต่ถ้าเขาอยากแก้หมวดหนึ่งหมวดสองเขาต้องไปทำประชามติถามประชาชน
ไม่ก็เลยจะบอกว่า อ่า อืม ซึ่งผมพูดได้เลยว่าไม่มี ทางผ่าน
หมายถึงไม่ผ่านสภาหรือว่า ไม่ไม่ไม่ผ่านประชามติ ไม่ผ่านประชามติ
คือแพ้แพ้ อ่าแพ้แน่นอนก็ยังไม่ได้ทำเลยครับ
อย่าเพิ่งไปคิดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นมันจะต้องเป็นอย่างนี้
เพราะมันมันออกได้หมดแล้วครับ แล้วถ้าไปทำว่าคุณยังไม่ได้แก้เลย
สักเรื่อง พาเรื่องอื่นไปได้แก้ไปด้วย อืมเดี๋ยวแล้ว
สรุปสรุปว่าเออถามอีกทีหนึ่งคือตกลงคณะกรรมการสมานฉันท์
คิดว่าจะเข้าร่วมไหมคะ ไม่ไม่ไม่สังคกรรมครับไม่สังคกรรม

เพราะการทำประชามติคำถามที่ถามอะมันต้องมาคุยกันว่า
ฝ่ายฝ่ายผู้ชุมนุมก็ต้องยอมรับว่าจะถามแบบนี้นะ
ใช่ไหมครับเป็นคำถามที่ชัดเจนและยอมรับทุกฝ่ายและถึงไปถามประชาชน
งั้นแสดงว่าถ้าเป็นรูปธรรมที่สุดเนี่ยนะคะก็คือว่าจะรอดู
การคุยร่างรัฐธรรมนูญนั่นแหละใช่ไหมคะ
เพราะว่าการขอแก้หมวดหนึ่งหมวดสองหรือว่าการมีสอสรเลือกตั้งทั้งสองร้อยคนคือร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ก็ลุ้นที่ร่างไอลอนั่นแหละใช่ไหมซึ่งอันนี้ไม่เกี่ยวกับคณะกรรมการสมานฉันท์นะ
ที่จะลดการเผชิญหน้าความขัดแย้ง เพราะไม่งั้นมันจะไปแย่งกลไกกันนะ ครับ
เรียนเข้าใจถูกไหมคนในสภาคนนอกมันจะไปแย่งกล

อย่างน้องที่อะไรไปชุมนุมแล้วโดนคดีอะ
อย่างนั้นอย่างนี้จะได้จะได้ลดโทษให้เขาเรียกนะจะได้ถอน
ความมั่งอะไรมั่ง ปล่อย ตัวไป งั้นฉัน ตั้ง ตั้งประเด็นแบบนี้ตอนจบให้ค่ะคือถ้า ถ้าที่ฉันประเมินนะคะข้อหนึ่งข้อสองที่เป็นข้อเรียกร้องมันอาจจะขจัดไปได้จากสภาถึงแม้ว่าคุณจะเตรียมใจแพ้นะแต่ว่าข้อสามที่เป็นข้อเรียกร้องนะ
มันน่าจะต้องพึ่งคณะกรรมการสมานฉันท์อันนี้ฉันขออนุญาตแบบว่าสรุปให้ ครับครับ
ซึ่งคุณบอกว่าคุณไม่เข้าร่วมในขณะที่ทางสสบอกว่าน่าจะเข้าร่วม
เรียนถามแทนเขาสมมุติว่าถ้านี่คือข้อที่ทำให้เขาเปลี่ยนใจ
คือถ้าเขาจะคุยเขาต้องคุยข้อเรียกร้องที่สามได้ในคณะกรรมการให้เขาไหมคะ
ก็ผมให้อยู่แล้วครับถ้าผมเป็นกรรมการ อะ เอา อ่าแล้วถ้าคาด
ผมอยากฟังด้วยว่ามีข้อเสนออะไร บ้าง ที่ชัดเจนเป็นรูปธรรมแล้ว คาดว่า
คาดว่าในสัดส่วนของคนที่มาจากรัฐบาลสสต่างๆเนี่ย
จะให้นำเรื่องข้อเรียกร้องที่สามเข้าไปคุยในคณะกรรมการสมานฉันท์ไหมคะ
ผมเชื่อว่าให้ เพราะว่าถ้าเรียกเขามาคุยแล้วไม่ฟังข้อเสนอเขาให้ครบ อ่า
แล้วจะเรียกมาทำไมอะ ใช่ไหม อันนี้ อันนี้อันนี้ถามเผื่อไว้เราไม่รู้อนาคต
ถ้าเขาให้คุยได้เรื่องนี้เข้าไหมหรือต้องหรือต้องคุยกันอ่อนอีก

ผมจะใช้สิทธิ์คนคนเดียวไปตอบแทนทั้งขบวนไม่ได้นะครับ
ไม่ว่าประชาชนเรื่องใครผมไม่มีสิทธิ์ตอบแทนใครเลย
เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะคุณผู้ชมถ้าถ้าพูดถึงนะคะ
การรอว่าจะขับเคลื่อนไปอย่างไรนอกเหนือจากสภาคุยเรื่องร่างรัฐธรรมนูญแล้ว
ซึ่งเรียนประเมินเอาไว้ว่าสิ่งที่จะเป็นข้อเรียกร้องที่ต้องการเนี่ย
อาจจะแพ้เพราะนับนับนับมือแล้วรู้กันนะคะ
ในขณะที่เรื่องที่สองคือคณะกรรมการสมานฉันท์
เดี๋ยวดูหน้าคณะกรรมการก่อนค่อยว่ากันเดี๋ยวจะมาถามอีกที
วันนี้คุณอาจจะเซ็งหน่อยขอโทษทีสำหรับเพดานการพูดถึงนะคะ
ยังไงขอบคุณทั้งสสชัยวุฒิแล้วก็ขอบคุณทั้งคุณกฤษณะนะคะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลากันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ